เขาไม่ใช่เหรอ หรือป่าไม่ได้เชียร์ อ้าว
กออกจากกันสิก็คนใกล้ชิดคือคนใกล้ชิด คนใกล้ชิดทำผิด ใช่ไหม ถ้างั้นต่อไปก็คนใกล้ชิดทำผิดก็ลาออกให้หมดเลย
คนในกรมคนในกระทรวง ลูกน้องทำผิดลาออกให้หมด เขามีกฎหมายเขาอยู่แล้ว
แล้วจะบอกความรับผิดชอบทางอะไรเขาเรียกอะไรการเมืองเหรอ มันก็ไปคิดเอาแล้วกัน
นะ อย่ามานั่งคือจะผิดจะถูกเขาคิดอยู่มีวิจารณญาณเขาเอง
แต่ไอ้คนที่อยู่การเมืองแล้วมันไม่เคยรับผิดชอบทำไมไม่ไล่เขา
ทำไม ไม่ถามเขาแบบนี้ได้บุรดม ถามเปล่า
ถามแล้วเขาว่าไงตอบว่าไงไปแล้วค่ะ นี่อะ
ได้ดำเนินการแล้วก็ตรวจสอบพบมีการเคลื่อนไหวเนี่ยนะ
ก็ไปดูแล้วกันว่าใครทำใครไม่ทำ
ผมผมให้เป็นเรื่องของกระบวนการ
ว่ากันเพราะฉะนั้นปฏิเสธก็เท่านั้นใครปฏิเสธก็ไม่ได้อยู่แล้ว
กฎหมายเขาว่าไงหลักฐานเขาว่าไง

ไม่งั้นก็เดี๋ยวจะหาว่าจับแล้วปล่อยจับแล้วไม่ใช่
พอเข้าสารแล้วเนี่ยมันมันมีทุกอย่าง
ถ้าถ้าไปกลับคำให้การบ้างอะไรบ้าง
มันถึงมีทนายอาชีพทนาย นะ
ผมว่าแก้แก้ไปเขามากมองสิทธิประชนอย่างเดียว
คนเหล่านี้ก็ได้ใจตลอดอะเคยตัวไปตลอดอะ
มันก็จะแรงขึ้นแรงขึ้นเพราะถือว่ากฎหมายใช้ช่องว่างทางกฎหมายอะไรต่าง

เรื่องการทุจริต เอ้ย การทำความผิด ไม่เกรงกลัวกฎหมายทำไง
เราต้องสร้างการรับรู้ให้มากขึ้นนะ
หนังสือพิมพ์เนี่ยเป็นเป็นบทบาทสูงนะ
ที่ท่านจะช่วยเราช่วยประเทศชาติให้สงบเงียบเรียบร้อยนะ
ท่านก็รู้อยู่แล้วว่าอะไรที่มันผิดหรือมันถูก หรือมันดีไม่ดี
อะไรที่ไม่ดีท่านก็อย่าไปเสริม ท่านก็อย่าไปขยายความนะมัน

พอเสร็จแล้วมันก็กลายเป็นเอาเอาเขาเอาข้างหนึ่งมาเจออีกข้างหนึ่ง
ผมพูดอะไรผิดหน่อยเอาไปเจอไปให้ข้างโน้นมันเล่นงาน
บ้านเมืองก็ไม่สงบไงแล้วจะอยู่เป็นสุขกันยังไงอะนะ
ผมรู้ว่าพวกเราเข้าใจกันหมดละ แต่มันไม่รู้สิ
ก็พื้นที่ที่ต้องจัดงาน นะ ในช่วง Bike for Dad บ้างในเรื่องของการท่อง
เที่ยวที่มันมีนักท่องเที่ยวเยอะๆนะ แล้วก็ที่ที่มันมีความเสี่ยง ประชาชนอยู่อยู่จำนวนมาก การจราจรติดขัด ถนนแคบๆอะไรเหล่านี้มันต้องดูหมดอะ มันก็ถ้ามีเหตุการณ์สำคัญก็ต้องมีจัดกำลังดูแลบนที่สูงด้วยอะไรด้วย เพื่อเฝ้าระวังนะ ไม่ใช่อย่าไปทำร้ายใครหรอก
ก็ต้องดูไงประชาชนก็ดูแล้วกัน ถ้าเจ้าที่ขึ้นไปก็
เขาขึ้นไปโดยดูแลท่านเขาไม่แอบขึ้นไปอยู่แล้ว
เพราะมันต้องผ่านบ้านท่านไง ด้วยด้วยผสมกันนะ
เขาก็จะแบ่งงานแบ่งการกันท่านผู้เพราะว่าตำรวจเขารับไปแล้วนะ
แล้วก็ประชาชนไงต้องร่วมมือกันประชารัฐไงทุกเรื่อง
ก็ตลอดอะก็ช่วงผมยังอยู่ไง
ก็เห็นในเมื่อมันอยู่กันเงียบไม่ได้
แล้วมีเหตุการณ์อย่างนี้มามันก็ต้องดูแลมากขึ้น

ก็อย่าไป บั่นทอนการเชื่อมั่นเดี๋ยวบอกว่าทหารออกมาตำรวจออกมาเยอะ
ตื่นตระหนกสร้างมันเสียหาย แล้วเวลามันทำเสียหายไหม
วันนี้เสียหายไหมผมพยายามทำให้ไม่เสียหาย
ก็จะพยายามจะกลับมาที่เก่า นั่นเป็นมองตรงนั้นกันแล้วกัน อืม
ข้องยัง หืม ก็เมื่อวานเธอถามฉันแบบแบบมันมีอะไรอะ

ว่าไงจ๊ะ
เขารายงานท่านต้องรายงานผมอยู่แล้วสิ
ข่าวเธอก็นั่งแถลงแถลงเขาอยู่

มันหน้าที่ฉันนโยบายฉันสั่งไปมีคนรับผิดชอบ

อะไรไม่ต้องถึงผมผมก็ไม่ต้องรู้

แต่ผมเนี่ยรู้เยอะนะรู้ทุกเรื่อง

หนีไปเจ็ดไง

ไม่ว่าจะเรื่องอะไรทั้งสิ้นราชภัฏก็ตามจับอยู่

ไม่ใช่เอามันล้มกันไปล้มกันมาไม่ใช่

มันเป็นโครงการที่มีประโยชน์ต่อแผ่นดิน

แต่มันมีคนบางคนใช้ส่วนหนึ่งไปหาประโยชน์
มันก็เท่านั้นมันก็ตรงนั้นเท่านั้นเอง

ผมลงโทษหรือเปล่าหน่วยงานเขาลงโทษเปล่า

ไม่มีบำนาญยึดคืนเครื่องราช นั่น

มันก็มีอย่างเงี้ยกฎหมายเป็นอย่างเงี้ย ไม่ใช่เลวไปทั้งหมดเนี่ยนะ ที่สตงตรวจพบว่าเอางบประมาณ ของกลางอะค่ะไปใช้ อ้าวเขามีเขามีหน้าที่ของรัฐบาลเนี่ย
มันก็มองในแง่มุมนะ

แล้วเป็นยังไงล่ะเข้าไปใช้อะไรก็ไปดูตรงโน้นสิ
เออ ก็ไปสอบกันมา ถ้าผบเขาตรวจมาแล้วว่า
เงินงบประมาณทั้งนี้นี้เขาก็ชี้แจงว่าโอเคบัญชีตรงนี้มันตรง
แต่ส่วนของตรงที่มันโกงกันไปเนี่ยมันต้องหากันต่อ
ทำไงหลายคนสองสามคนที่มันหนีหนีกันอยู่นั่น
ไปหามาสิมันก็ส่วนหนึ่งเท่านั้นแหละ นะ
รับผิดชอบเรื่องอะไรอะ รับผิดชอบอะไรไหนตอบสิ
แล้วรัฐบาลรับผิดชอบไหมกับจำนำข้าวอะรับไหม
เธอก็ถามอยู่แบบเนี้ย นะ
เขามีหน่วยงานตั้งมีเท่าไหร่มีนายกมีรองนายก
มีน้ำตีมีอธิบดีมีผอหน่วยงาน

ผมให้ด้วยความสุจริตผมไม่ได้ทำความผิดอะไร

จำนำข้าวใครรับผิดชอบถามดิ